อ่าผมก็มี นี่เขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้จับมือกัน ฮะ อะไรอะ
เพื่อไทย ภูมิใจไทยพลังประชารัฐ คือมันมันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย
เป็นการรวมทีมที่ประหลาดมากจริงนะ คือเพื่อไทยวันนี้เขาต้องตั้งโต๊ะแถลงเขาบอก
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยเขาเสียคะแนนเสียงเขาหมดเลยเขาจะจะแลนด์สไลด์
เกิดคนไปคิดว่าเอ้า ตกลงไปจับมือกับทางพลังประชารัฐกับทางภูมิใจไทยแล้วเหรอ
คนงงอะ เออเอาการเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวผมแวะไปดูสภาผู้แทนราษฎรก่อน ค่ะ
อันนี้เพื่อไทยนะขอดูสภาก่อนวันนี้ คือวันนี้เนี่ยเปิดประชุมสภาผู้แทนรัษฎรวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ค่ะ
ประชุมวันแรกก็สภาล่มซะแล้ว สมาชิกไม่ครบองค์ประชุมนะครับท่านผู้ชมครับ
คือวันนี้เนี่ยเป็นวาระพิจารณาร่างพรบกัญชากัญชงด้วยนะฮะค้างมาตั้งแต่การประชุมครั้งที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว
แล้วภูมิใจไทยเขาต้องการผลักดันมาก ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันไม่มี กฎหมายรองรับเรื่องของพรบ. ค่ะ มี ขบวนการ กฎหมาย นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาที่พ้นจากบัญชียาเสพติด สรุปวันนี้ไม่ครบวาระการประชุมนะฮะ ใช่ค่ะ
มีสอสอที่มาเสียบบัตรเข้าประชุมเนี่ยแค่สองร้อยสี่คนไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้เหลือสอสอในสภาอยู่ สี่ร้อยสามสิบหก คนนะฮะ ลาออกกันไปเยอะนะครับ
ต้องปิดประชุมในเวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที
จำนวนผู้ลงมตินะครับสองร้อยสี่ท่าน เห็นด้วยหนึ่งร้อยสิบสี่ไม่เห็นด้วยสอง
งดออกเสียงห้าสิบไม่ลงคะแนนห้าถือว่าองค์ประชุมไม่ครบนะครับ
อันนี้เรื่องในสภานะ เอาไปดูพรรคการเมืองหน่อย ค่ะ
มีกระแสข่าวหนาหูบอกตอนนี้พักเพื่อไทย ฟอร์มทีมจับมือตั้งรัฐบาลไว้แล้ว
หลังเลือกตั้ง ปีหกหกเนี่ย คือเพื่อไทยภูมิใจไทยและพลัง ประชารัฐ ที่อยู่ในความสนใจในขณะนี้ค่ะก้าวเข้าสู่
วันนี้แกนนำพักเพื่อไทยต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวปฏิเสธข่าวลือนี้นะครับ
บอกว่าไม่ได้จับมือกับพักไหนจัดตั้งรัฐบาลทั้งสิ้นพักเพื่อไทยยังคงตั้งใจแน่วแน่
ในการเดินหน้ารณรงค์เพื่อแลนด์สไลด์ในการแก้วิกฤตเศรษฐกิจ ทำให้ชีวิตของคนไทยเนี่ยดีขึ้น
ระหนักดีว่าการจับมือของพักการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก่อนจะทราบผลการเลือกตั้ง
เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะและไม่เคารพเสียงประชาชนยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอน
บอกว่าการวิเคราะห์ของสื่อต่างเนี่ยจะสื่อไหนก็แล้วแต่
เชื่อว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่มันมีปฏิบัติการ ไอ โอ เนี่ย
แฝงอยู่เพื่อต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของพักเพื่อไทย
และต้องการทำให้ประชาชนสับสนเพื่อสกัดแลนด์สไลด์ของเพื่อไทย
วันนี้จึงต้องออกมาแถลงเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบว่า
พักเพื่อไทยมีจุดยืนมั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เคารพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
แต่ขอปฏิเสธกระแสข่าวเรื่องการจับมือตั้งรัฐบาล
กับพรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง
เพื่อลดทอนความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทย
สร้างความสับสนและเบี่ยงเบนกระแสเดินหน้าสู่ชัยชนะแลนด์สไลด์
ขณะเดียวกันนะครับทางพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ประกาศผ่านเฟซบุ๊คไปก่อนหน้านี้ว่า
ยังไงก็ไม่ร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
และพักรวมไทยสร้างชาติอย่างเด็ดขาด
พลังประชารัฐก็อย่างที่ทราบคือพรรคแกนนำรัฐบาลชุดปัจจุบัน
รวมไทยสร้างชาตินี่พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ด้วยนะฮะ
คุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกลบอกว่า
ที่ต้องออกมาประกาศเนี่ยก็เพราะว่าจุดยืนของพักก้าวไกลมีมาตั้งแต่สมัยยังเป็นพักอนาคตใหม่
ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่เป็นจิตวิญญาณของพัก
หากพักก้าวไกลจะไปร่วมมือกับพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตร
ก็เป็นเหมือนการขายวิญญาณให้ซาตานพร้อมกับยืนยันว่าหากสองพักนี้
ได้เป็นรัฐบาลอีกครั้งหมายถึงพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
จะไม่มีชื่อของพักก้าวไกลอยู่ร่วมรัฐบาลด้วยอย่างแน่นอน
คือมันเป็นจิตวิญญาณของเรา มันเป็นจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล
ของพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ในอดีต ถ้าเราไปร่วมมือ กับพรรคการเมืองแบบนี้
กับคนอย่างพลเอกประยุทธ์กับคนอย่างพลเอกประวิตรนะครับ
ผมคิดว่าเราเราเหมือนเราเราขายวิญญาณให้กับซาตาน
หนึ่งในนโยบายของเราแน่ๆเนี่ยมันคือนโยบายด้านประชาธิปไตย
มันคือนโยบายในการที่จะรื้อมรดกคอสช.
ซึ่งเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะจับมือกับพรรคพวกนี้นะครับ
แล้วทำนโยบายนี้สำเร็จได้ยังไง
ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า พรรคเหล่านี้ จะเป็นรัฐบาลกันอีกรอบหนึ่ง
ไม่รู้จะด้วยกลไกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แน่นอนก้าวไกลไม่มีทางร่วมมือด้วย ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่พลเอกประยุทธ์ ออกมายอมรับแล้วว่าจะไปอยู่ร่วมพรรคนี้ด้วยจะไปเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติในการเลือกตั้งที่จะถึง มีรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าบิ๊กตู่นะครับจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทาง
ตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิติ์ห้าโมงเย็นวันจันทร์ที่เก้ามกราคมนี้ แล้วจะมีสสที่จะย้ายตามบิ๊กตู่ไปร่วมเปิดตัวในวันนั้นด้วย ค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะฮะได้เลิกเปิดตัวแล้วนะฮะวันจันทร์หน้านะครับห้าโมงเย็น
แต่สุดสัปดาห์นี้เนี่ยมีคิวเดินสายลงพื้นที่หลายที่เลยนะฮะ
อย่างวันศุกร์นี้พลเอกประยุทธ์จะไปร่วมกิจกรรมข้าวรักโลกลุยแปลงนา
ขับรถดำนาปลูกข้าวร่วมกับชาวนาที่สิงห์บุรี
อันนี้เป็นภาพเก่านะจะไปวันศุกร์นี้นะฮะ